ดีครับสวัสดีครับพี่สื่อมวลชนครับสวัสดีครับ อ่าเพิ่งสึกออกมาใช่ไหมคะพี่อ่ำ
สึกมาเดี๋ยวนะตุลาพฤศจิกา
สี่เดือนแล้ว พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษา
หกแล้วครับผมตัดผมไปสองรอบแล้วครับ

ครับผมครับผม ก็ ดี หลัง ศึกมาเป็นไงบ้างคะ
ดีขึ้นเยอะเลยครับพอหลังศึกมาก็ก็ดี
ดีแน่ๆคือละอบายมุขไปหมดเลยนะครับ
ก่อนหน้านั้นก็ก็มีเที่ยวเตะ

ก็ดีครับก็ถือได้ว่าการบวชเรียนแล้วได้อะไรออกมา

ครับครับ ก็ดีครับผมตอนแรกก็คิดว่าเฮ้ยจะทำได้เหรอวะ
แต่พอมีศรัทธาปุ๊บครับผมพอมีศรัทธายกมือท่วมหัวเลย
เพราะตอนนั้นในช่วงจะบวชเนี่ย บวชถวายในรัชกาลที่เก้าในช่วงพระราชพิธีครับผม
ถ้าเราไม่บริสุทธิ์พอเรารู้สึกว่าเราไม่ดีอะเราจะไม่ดีแน่ๆเลยในการทำในความตั้งใจในครั้งนี้
ก็เลย ยกมือตั้งจิตอธิษฐานขอละอบายมุขทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยครับผม
แล้วก็พอเดินออกมาพอเอามือลงนั้นก็ไม่ได้รู้สึกว่า จะต้องทำอะไรแบบนั้นอีกเลยอะไรเงี้ยครับผม
แล้วพอหลังจากนั้นก็เป็นอย่างนั้นมาตลอดก็ดีครับผม
เมื่อคืนก็ฝันว่าได้ดื่มได้สูบอีกนะ เออมันประหลาดนะแต่จิตใต้สำนึกมันอยากมั้ง
แต่ก็ตื่นขึ้นมาก็เออ มันเป็นแค่ฝันมันไม่ได้ทำดีใจจังเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ไม่มีอะไรเลยครับผมไม่ได้เลยไม่ถึงขนาดรังเกียจคนรอบข้างนะครับที่สูบนะครับ
แต่ก็จะรู้สึกว่า โอ้โหตอนนั้นเราไปทำความลำบากอะไรให้กับใครมากมาย
ในการสูบบุหรี่ปุ๋ยปุ๋ยแล้วควันมันไปกระทบ คนอื่นเขาอะไรเงี้ยแล้วก็
เราก็ ก็รู้แล้วว่ามันมันมันคืออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ไม่ได้รังเกียจอะไรกันนะครับ
เดินออกแค่นั้นเองครับ เขาดีใจครับดีใจที่ที่พ่อเขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีอะไรอย่างเงี้ยฮะ
หนวดก็ไม่ไว้แล้วอะไรเงี้ยฮะเพราะว่า อีกอย่างหนึ่งตอนนั้นที่เขาไม่ค่อยชอบมองหน้าเรา
เพราะว่าเรามีไว้หนวดไว้เคราอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยไม่ชอบเขาชอบพ่อเขาสะอาดสะอาด
พูดจาดีๆพูดจาเพราะๆไม่ได้บ้าๆบอๆอะไรเงี้ยครับผม
ก็ดีครับตอนนี้ทุกคนก็ดีพี่จอยก็ดีเมื่อวานนี้ก็ไลน์คุยกันบอกว่า
ในวันนั้นอะไรเงี้ยไปร่วมยินดีกับลูกสาวที่เขามีความตั้งใจในการทำงานนี้
อะไรเงี้ยครับ ไม่ค่อยได้เจอครับผม
ไม่ค่อยได้เจอแต่รู้ว่าพี่เช้าเจ็ดโมงพี่จอยตื่นมาส่งเขาที่โรงเรียน
บ่ายพี่จอยรับเขากลับบ้าน อบรมดูแลไปทำธุระอะไรของเขาเรื่องของเขา
เราก็มีเวลาของเราซึ่ง ทางคุณจอยเขารับผิดชอบตรงนี้
บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูแลเองเราก็อยากจะเข้าไปช่วยครับ
แต่ก็เป็นหน้าที่ของเขาที่เขาแบบว่าเขารับผิดชอบดีกว่า
ส่วนเราก็แค่ทำหน้าที่ของเราในการปฏิบัติตัวประพฤติตัวให้ดี
ไม่ไปกระทบเขาให้ได้มีความทุกข์กังวล
ในเรื่องของการงานก็ตั้งใจทำงานดีอะไรอย่างนี้ครับผม
ครับ มีมีได้คุยกันบ้างไหมคะ?
ก็คุยกันตลอดครับผมคุยกันในไลน์บางทีก็โทรคุยด้วยครับผม
โทรคุยหมายถึงว่า โทรมานัดวัน ว่าจะไปงานนี้หรือว่ามีธุระด่วนอะไรที่แบบ
เขาโทรติดต่อมาติดต่อผมไม่ได้ไม่รับโทรศัพท์
โทรติดต่อไปทางพี่จอยว่าเขาติดต่องานมาอะไรเงี้ยครับผม
คือผมรับทราบมาตลอดนะครับตอนที่เขาไปที่บ้านกันตั้งแต่เด็ก
รู้สึกว่าน้องแอลลี่จะป้อนข้าวเจ้าเจ้าสมุทรตอน

ของครอบครัวผมกับพี่เจก็เป็นเพื่อนกัน
ผมกับพี่โจนี่เป็นน้องโรงเรียนศรีวิกรนะครับพี่โจอยู่ม หก ผมอยู่ม ห้า พี่โจก็มาสอนผมเล่นกีตาร์
อ่านี่คอร์ด ดี ไนน์ ด้วยอัมแล้วก็ไปเลยอะไรเงี้ยครับ
พี่เจก็เป็นคนเอ่อคนหนึ่งที่แนะนำให้ผมได้เข้าในแกรมมี่อะไรเงี้ยครับ
เป็นคนหนึ่งที่ที่ที่เป็นเพื่อนที่ดีๆต่อกันนะครับ
พี่จอยกับพี่ปิ่นเขาก็รู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก
นะครับเพราะว่าพ่อของพี่จอยกับพ่อของน้องปิ่นนี่ก็เป็นเพื่อนสนิทรู้จักกัน
แป๊บพี่ไอ้แป๊บพี่ปิ่นก็เป็นเพื่อนโรงเรียนศิลปิกรกับผมเหมือนกัน
โดดเรียนด้วยกันเนี่ยครับผมมันมีความสัมพันธ์กันมาก็ไม่แปลกอะไรที่รุ่นลูกจะมีความสำคัญอ่า
มีความสัมพันธ์กันก็ไม่ได้แปลกอะไรเป็นเพื่อนกัน
ดีใจครับดีใจเออแปลกนะหน้าเหมือนกันได้ยังไงวะวันเกิดเดียวกันอีก
วันที่ สิบแปด มีนาเหมือนกันก็เป็นเรื่องที่แปลกบังเอิญแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีครับผม

สนับสนุนคงเป็นเรื่องของเขาอะพี่นะเพราะว่าเพราะว่า มันอยู่ที่ความตั้งใจของเขา
เราจะไป ส่งให้เขาไปเรียนคลาสการแสดงที่ฮอลลีวูดหรือว่าอะไรคงไม่ใช่
ก็เป็นเรื่องของเขาที่จะพัฒนาด้วยตัวเองต่อไป
จะสนับสนุนขนาดไหนก็คงมีหลายวิธีการที่ที่จะทำได้
เช่นเดี๋ยวคิวนี้พ่อไปส่งที่กองถ่ายไหมเออหรือว่าพ่อไปรับตอนกลางคืนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
โทรไปถามไทยคุณจอยว่าลูกได้ทานอะไรดีไหมอะไรอย่างเงี้ย
พักผ่อนพอหรือเปล่าถึงวันหนึ่งที่อาจจะต้องมีอะไรที่จะต้องดูแลก็พร้อมที่จะดูแลครับผม
ไม่ได้สอนอะไรเลยนะครับคงจะเป็นพื้นฐานของเขาที่ได้เห็นเรานะครับ
ในการที่มีโอกาสได้ไปส่งเขาที่โรงเรียนบ่อยๆทุกวันเลยก็จะเล่านิทานให้เขาฟัง
พอขึ้นรถได้ป้าป๋าเล่าละครเล่านิทานให้ฟังหน่อย ก็จะเล่าไปตุตะเรื่องราวฆาตกรรมอะไรผมก็เล่าไปเรื่อยเปื่อย
บางทีเขาก็กลัวในเรื่องราวบทประพันธ์ของผมณประเดี๋ยวนั้น ยกขาขึ้นมาจากพื้นบ้างในกลัวท่าวิตกกังวลบ้าง
ไปดูหนังเรื่องนึงจำเรื่องไม่ได้ว่าเรื่องอะไรนะครับ ในฉากดราม่าผมเองก็ยังสะอื้นยัง น้ำตาคลอน้ำตาไหลออกมา
เขาเองก็ หลบซุกหน้าไปหาพี่จอยแล้วก็สะอึกสะอื้นแสดงว่าเขามีพื้นฐานในเรื่องของ inner ครับผมเออในความรู้สึกนั้นนะครับผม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
ผมไม่สามารถที่ไปบอก พี่ปิ่นทีวีซีนว่าพี่ปิ่นเอาแอลลี่เล่นให้หน่อยอะไรเงี้ยครับ เหมาะสมอะครับ เขาเห็นแววปุ๊บแล้วก็จะช่วย

ก็ไปกันนะครับผม ครับผม ได้ โอ้ย มาทางด้านคุณพ่อบ้าง ก็ยัง ฮอตอยู่ เป็นไงบ้างคะตอนนี้งาน เยอะขนาด ไหนคะ
เขาก็มีติดต่อเข้ามาอย่างละครที่ช่องสามครับผม
แต่ไป fitting ละครเรื่องหนึ่งที่ได้มีโอกาสได้เล่นกับน้องนาย

ขอบอกไว้เลยนะคงไม่ใช่เรื่องปิดบังอะไรนะ เพราะเขา

ที่เข้าไปอยู่ในในเรื่องด้วยอะไร
จะเป็น เป็นงานถนัดเลยอะไรอย่างนี้ครับ
และน้องนายเมื่อวานนี้พี่อุ๋มก็น้องอุ๋ม
เปิด ไอ จี ของน้องนายให้ดูวงสวิงของน้องนาย
บอกโอ้โหนี่มันอาชีพระดับโลกได้เลยนะ
ก็เลยคิดว่าเออคงได้ร่วมงานดีๆกับทางช่องสาม

แล้วก็มีละครทางทรูครับผม
ก็ไป แสดงกับเขาด้วยอะไรเงี้ย
แล้วก็ทางโมโนก็ได้รับแสดงด้วย
เป็นรายการกอล์ฟซึ่งเป็นรายการกีฬาที่ถนัดอยู่แล้วครับผม
ก็ค่อยๆทำไปเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าแหมนี่ฮะ
ดูดีไหมล่ะดูดีไหมดูดีเนอะ

แต่ โอ้ ยก็จังหวะ เห็นเห็นเขาประกาศว่าแบบเออชอบ เรา
นั่นขนาดนั่นขนาดผมเป็นตอตออยู่นะเขายังชอบขนาดนั้น
ตอนนี้ผมยาวขึ้นมาหน่อยได้หวีเป๋แล้วคงชอบมากขึ้นก็ดี
มีคนรักมีคนชอบก็ดีก็ขอบคุณณที่นี้อีกทีนึงด้วยครับ
แล้วก็ไม่ได้รังเกียจอะไรนะในความรู้สึกที่เขาให้มา
แต่เพียงว่าเราไม่ได้มีความรู้สึกนั้นตอบกลับไป
อาจจะเป็นเพื่อนกันที่ดีซึ่งเคยรู้จักชื่อนี้มานานแล้วล่ะ
เขาก็เป็นเพื่อนกับน้องอุ๋มแต่เราไม่ค่อยได้มีโอกาสได้เจออะไรกัน
หรือว่าพูดคุยอะไรกันนะครับก็เอาไว้ถ้าเกิดมีโอกาสได้ร่วมงานกัน
ก็คงจะเป็นเรื่องราวที่ดีนะเล่นเป็นพ่อแม่กันก็ได้อ่าถึงต่างกันไปเนาะอะไรเงี้ยครับก็ก็ขอบคุณครับ หลังจากที่ได้ ส่วนตัวอะไรมาบ้างไหมคะ
คลายในช่วงเวลานั้นที่เป็นข่าวกันก็ก็จบไปไม่มีอะไรครับผม ครับ ถ้าเข้ามาจริงๆแล้วคะ ผมก็ล่อนนะเขาเอาไม่อยู่หรอกครับผมอืมนะสงสารเขานะครับผมก็พยายาม อยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่ที่ผมมีความสุขอยู่แล้วดีกว่าครับผมผมก็อยู่กับคุณแม่ตื่นมาผมก็มีความสุขกับตัวเองในการที่พยายามทำอะไรที่มันให้มันดีขึ้นนะครับผมทั้งกับตัวเองทั้งกับ